ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ดูอีกหนึ่งปัญหาสังคมที่เกิดขึ้น
เริ่มจากหลอกว่าลูกหลานป่วยบ้างประสบอุบัติเหตุบ้าง
ตอนนี้อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐถึงขั้นอ้างตัวเป็นศาลแล้วนะคะ
เกิดขึ้นตลอดเวลาซ้ำแล้วซ้ำอีกมีเหยื่อโดนอีก
หลายต่อหลายครั้งนะคะล่าสุดตำรวจเขาก็โชว์ฝีมือเหมือนกัน

กอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เราพูดกันมาตลอดว่าตำรวจไทยเนี่ย
ถ้าจะทำงานอย่างจริงจังเอาจริงเอาจัง
ฝีไม้ลายมือไม่แพ้ตำรวจที่ไหนก็หรอกครับ
แต่มันขึ้นอยู่กับว่าจะเอาจริงหรือเปล่า

ถ้าทุ่มเททำจริงไม่เป็นรองใคร
ดูอย่างเรื่อง เรื่องแก๊งคอนเซนเตอร์
เมื่อวานนี้บุกรวบกันมาอีกชุดใหญ่เลยครับ
เพียงแต่ว่าตำรวจจะเอาจริงเอาจังก็ต่อเมื่อ
มีสื่อมีกระแสสังคมเป็นสารกระตุ้น
คนพูดถึงกันมากเป็นข่าวเยอะ

แล้วพอตำรวจเอาจริง ก็ดำเนินการได้
ฉะนั้นเมื่อวานเราจะเห็นว่า

นี่ลองดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ดิ
เช้าวันนี้หนังสือพิมพ์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะ

เป็นคนไทยสิบแปดไต้หวันสาม
ยึดของกลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฟอกเงินผ่านบิตคอยน์
แล้วเป้าหมายของคนพวกนี้คือ
ข้าราชการเกษียณอายุ
นี่ก็มีข่าวแบบเดียวกันเนี่ยครับ

จับอีกแก๊งคอนเซนเตอร์ ยี่สิบเอ็ด คน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน
ของหนังสือพิมพ์อื่นไทยรัฐก็มี

ลากคอได้อีกตำรวจแถลงคนที่สี่
ฉะนั้นขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งเถอะครับ
เมื่อวานเนี่ย พลตำรวจโท
ธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์
ท่านรักษาการเป็นที่ปรึกษาพิเศษของตำรวจ
มาพร้อมกันด้วยพลตำรวจโทสาคอนทองมุณี
คนนี้รักษาการผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์

พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
นี่รักษาการเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
แล้วพร้อมกำลังจาก กองบังคับการสายตรวจ
มาพร้อมกับสำนักงานปปงเยอะเลยครับ
เขามาร่วมกันแถลงข่าว
จับกลุ่มเครือข่ายแก๊งคอนเซนเตอร์ข้ามชาติ
บอกว่าจับได้ยี่สิบเอ็ดราย
มีชาวไทยคนไทยเนี่ยสิบแปด

คนที่ระดับสั่งการก็เนี่ยคุณอภิชาติกันติวิสิทธิ์

ช่อกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
แล้วชาวไต้หวันก็เจอเข้าไปด้วยสามคน
ถามว่าไอ้แก๊งพวกนี้มันทำกันยังไง
ฟังคำอธิบายจากพลตำรวจโทษธนิศักดิ์

เครือข่ายและแผนประทุศกรรมของแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ย
หัวหน้าใหญ่เนี่ยจะอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศนะ
แล้วจะประสานให้หน่วยคอนเซนเตอร์
ที่ประจำการอยู่ในประเทศต่าง
หลอกลวงผู้เสียหายอีกประเทศหนึ่ง
โดยอ้างเป็นเจ้าพนักงานรัฐว่า
เหยื่อมีข้อมูลทางการเงิน
เหยื่อผัวพันกับองค์กรอาชญากรรมจะต้องถูกดำเนินคดีอายัดทรัพย์
ทีนี้พอเกลี้ยกล่อมจนหลงเชื่อ
ก็เหยื่อก็จะโอนเงินผ่านบัญชีผู้รับจ้างเปิดบัญชี
ก่อนที่จะมีคนทำหน้าที่กดเงินรวบรวมฟอกเงิน
และกระจายเงินผ่านระบบบิตคอยน์
แล้วเงินจะถูกรวมไปที่กลุ่มผู้ดำเนินการระดับบริหาร ทั้งไทยและจีน
ก่อนจะเงินจะกลับไปสิ้นสุดที่หัวหน้าใหญ่
พลตำรวจโทสาครที่ดูแลตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยท่านบอกว่า
แก๊งคอนเซนเตอร์เนี่ยมีอยู่มากในประเทศไทยมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
สร้างความเสียหายกับประชาชนจำนวนมาก
แล้วยังมีการนำชื่อ ของเคยนำชื่อตนเองเนี่ยไปแอบอ้างด้วยเนี่ยชื่อพลตำรวจโทสาครเนี่ย ไปแอบอ้างในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ เจ้าหน้าที่ก็จะต้องเร่งกวาดล้าง พลตำรวจโทพูนทรัพย์ที่ดูแลตำรวจภาคภาคเหนือภาคห้าเนี่ย บอกว่าในพื้นที่
รับไว้จำนวนสิบเจ็ดคดีมูลค่าความเสียหายประมาณสิบหกล้านบาท
แต่จริงแล้วน่าจะมีมากกว่านี้
แล้วตัวเองก็เคยโดนถูกแอบอ้างชื่ออีก
นี่พลตำรวจโทสองคนแล้วนะ
โดยเฉพาะนี่เจ้าหน้าที่ที่ได้สืบสวนติดตามคดีมาแล้วกว่าครึ่งปี
กระทั่งสามารถออกหมายจับได้สามสิบสามหมายจับ
จนกระทั่งวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เข้าปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่มได้สิบแปดคน
ฉะนั้นท่านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจภาคห้า พยายามจะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผ่านหลายช่องทาง
แต่ก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจ
พอเกิดกรณีที่เจ้าหน้าที่ธนาคารที่สนทนากับแก๊งคอนเซนเตอร์
อันนี้ก็ทำให้ประชาชนตื่นตัวขึ้นเยอะ
คุณพีรพันธ์อิงพงพันธ์
ซึ่งเป็นผู้แทนเลขาปปง
บอกว่าต่อไปนี้ปปงจะไม่รอรับเรื่อง กับตำรวจอย่างเดียวแล้ว
ต่อไปนี้ปปงจะเข้มงวดกับผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชี
ซึ่งเป็นต้นต่อของการกระทำความผิด
แต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีการปล่อยประละเลยบ้าง
เพราะว่าพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ทราบ
การรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยส่งผลเสียหายต่อชาติยังไง
ต่อไปทางปปงจะตรวจสอบเส้นทางการเงินยึดทรัพย์
แล้วจะยึดรวมทั้งญาติพี่น้องที่พบเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องด้วย
ฉะนั้นนอกจากจะถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ย
ปปงยังอันเดินการยึดทรัพย์ทั้งหมด

ไม่เหมือนที่ผ่านมาตัวติดคุกแต่เหลือตังค์ไว้ให้คนในครอบครัวใช้

นี่เรื่องของแก๊งคอนเซนเตอร์

ตำรวจเขาก็ทำเพจขึ้นมานะ
เขาชื่อว่าเพจสืบสวนนครบาน๒
เขาทำเตือนให้ดูง่ายให้เข้าใจง่าย
เช่นเนี่ยเขาเตือนข้อที่หนึ่งเขาเตือนว่า
อย่าเชื่อหมายเลขมือถือที่หน้าจอคุณ
เพราะแก๊งคอนเซนเตอร์ปลอมมันได้
เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยสามารถกำหนดเบอร์ที่จะโทรเข้าหาคุณได้ตลอด
ไม่ว่าเบอร์ที่โชว์จะเป็นเบอร์ใครหรือหน่วยงานไหน
ก็อย่าไว้ใจเพราะมันปลอมกันได้
ถัดมาข้อสองเขาก็เตือนอีก
ว่านี่ละ
ก็ข้อสองแล้วก็ข้อสาม
เตือนว่าแก๊งคอนเซนเตอร์มักให้คุณโอนเงินไปธนาคารสีม่วงกับสีน้ำเงิน
และโอนเข้าบัญชีละไม่เกินห้าแสนบาท
เพราะว่าทั้งสองธนาคารนี้เป็นหนึ่งในธนาคารที่อนุญาตให้กดเงินได้มากถึงห้าแสนบาทต่อวัน
ถ้าเป็นธนาคารอื่นเนี่ย เขาจะไม่อนุญาตให้ให้กดเงินได้มากกว่านี้
ถัดมาก็คือ แก๊งคอนเซนเตอร์ไม่ว่าแก๊งไหนก็จะพยายามให้คุณอยู่คนเดียว
ไม่พูดคุยกับใครตลอดเวลา
อันนี้ก็เป็นเทคนิคของพวกแก๊งคอนเซนเตอร์เขาก็เตือนไว้ สามสี่ ข้อ
ทีนี้นอกจากเรื่องแก๊งคอนเซนเตอร์แล้วเนี่ย
ประเด็นที่ยังหนักมากพอกับแก๊งคอนเซนเตอร์
และรายการนี้ก็พยายามให้ความสำคัญอยู่ตลอดก็คือ
แก๊งหลอกลวงแชร์ลูกโซ่นี่แหละครับ
เพราะว่ามีคนถูกลอกถูกหลอกมากกว่าแก๊งคอนเซนเตอร์เยอะ

ล่าสุดเนี่ย เมื่อวาน คุณสามารถเจนชัยจิตรวนิช
คนที่เคยมาออกรายการนี้บ่อยและอยู่ในจอนี่แหละ
เขาเป็นประธานสมาพันธ์ต่อแต้นแชร์ลูกโซ่
เขาก็นำผู้ที่เสียหายไอ้แชร์

ที่ทาแล้วทำให้หน้าขาวไปร้องทุกข์ กับตำรวจ
ตำรวจปคบคือตำรวจคุ้มครองผู้บริโภค
เพราะว่าผู้เสียหายถูกหลอก
กลอุบายของกลุ่มมิจฉาชีพ
ปิดบังข้อเท็จจริงทำให้หลงเชื่อ
แล้วสมัครเข้าเครือข่ายศูนย์เงินเป็นจำนวนมาก
แล้วคนที่ถูกหลอก เรื่องนี้ ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนฮะ
ส่วนใหญ่เป็นเยาวชน คือไปเชื่อเขาไง
แล้วคราวก่อนที่เป็นข่าวจำได้ไหมครับที่ว่าเขามาอวดว่า
ถ้าเข้ามาอยู่ในเครือข่ายแล้วเนี่ยจะร่ำรวยสะดวกมีเงินสบาย
เอารถมาโชว์ด้วย รถหรูที่ถ่ายรูปโชว์เนี่ย
ก็ไม่ได้บอกหรอกว่า กำลังผ่อนอยู่
คนที่ ที่หลงเชื่อก็เข้าไปอยู่ใน ในวงจรนี้เยอะเลยครับ
เป็นเด็กเยาวชนวัยรุ่นนี่แหละ

คุณสามารถก็เลยพยายามเรียกร้องมาตลอดว่า
หนึ่งอยากให้ทางการเอาจริงกับการปราบปรามแชร์ลูกโซ่ให้มากกว่านี้

มีคนมาทุกวันมาร้องเรียน
แต่ว่ามันก็มันก็ยังช้าอยู่

เขาเสนอว่าควรจะแก้กฎหมายเพิ่มโทษ

พวกนี้ทำทำแล้วก็ประกันตัวได้แล้วก็หนี
ไปอยู่ต่างประเทศหอบเงินไปด้วย
ทางนี้คนที่ถูกหลอกลวงก็ละส่ำละสาย

คนที่หลอกได้ไปอยู่ต่างประเทศสบาย

ฉะนั้นมันถึงก่อคดีกันไม่สิ้นไม่สุด
หมดจากเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นหมดมุกนี้มามุกใหม่
พอมุกเก่าถูกจับได้มามุกใหม่
คนที่อ่านหนังสือพิมพ์คนที่ดูทีวี
คนที่ฟังวิทยุได้ฟังข่าวบ่อยก็รอดไป
แต่ว่าพี่น้องของเราอีกเยอะที่เขาไม่ไม่บริโภคสื่อ

บางทีรู้เตือนแล้วไม่เชื่อ
เพราะว่าก็เห็นกันอยู่ว่าคนข้างนี่แหละ
คนที่เราไว้ใจได้เนี่ยมาชักมาชวน
แล้วเขามาโชว์ให้เห็นเขาเปิดบัญชีให้ดู
เดือนหนึ่งเงินเข้าเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้

ทางหนังสือพิมพ์ทางสื่อทางทีวีก็เตือนไป
แต่ว่าเห็นอยู่กับตาว่ามันได้เงินจริง

ต้องการแก้กฎหมายเพิ่มโทษ

ในขณะเดียวกันเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้รู้สึกว่า เจ็ดแปด กระทรวง ที่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะว่าในประกาศของพระราชกำหนดกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนเนี่ย
ให้อำนาจหน้าที่เจ้าหน้าที่ อธิบดีกรมนั้นกรมนี้เยอะแยะไปหมด
เยอะไปหมดเลยครับแต่ว่ายังไม่ทำกันจริง
เศรษฐกิจยิ่งลำบากพวกนี้ก็ยิ่งอารวาส
คนยิ่งเดือดร้อนอยู่แล้วไปเจอถูกหลอกเข้าไปอีก
ใช่ค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่เราก็เตือนกันมาตลอดนะคุณสุภาพเนาะ

คือจริงแล้วในยุคที่รัฐบาลมีอำนาจพิเศษนะ
จากคอสชเนี่ยนะมีตั้งแต่ทหารก็เข้าไปดำเนินการ

ทำได้ทันทีแต่ว่าทำไมพวกนี้มาอารวาสมากในช่วงนี้
คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องกลับไปคิดกันนะคะ
แล้วก็แหม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าฟังอยู่นะ

เพราะว่าทุกคนเขาก็รออยู่ที่จะให้มาแก้ปัญหาเรื่องนี้
โดนหลอกบ่อยไม่สนุกหรอกเสียเงินด้วย
มันเหมือนที่คุณสุภาพเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่า

แล้วคนก็ยิ่งมาหลอกคนอยากได้เงินเยอะมากขึ้น